ไปดูสถานการณ์อุทธกภัยกันก่อนครับคุณผู้ชมครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านนัดประชุมวางแผนแนวทางที่จะบริหารจัดการน้ำนะครับ
จะระบายน้ำจากเขื่อนลำตะคองแล้วก็จะพร่องน้ำรับมือเพราะว่าพายุลูกใหม่มันใกล้ๆเข้ามาใช่ไหม

แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งติดตั้งสะพานเบลลี่นะครับในอำเภอด่านขุนทดหลังจากคอสะพานเนี่ยถูกน้ำกัดเซาะ แล้วก็ถนนมันก็ขาดออกจากกันสิฮะ
เจ้าหน้าที่ติดตั้งสะพานเบลลี่นะครับขนาดกว้าง สาม เมตร ยาว สิบสอง เมตรครับเชื่อมต่อจุดที่ถูกตัดขาดบริเวณสะพานข้ามคลองน้ำขาว
หลังจากคอสะพานครับน้ำมันมาแรงเหลือเกิน
ถูกน้ำเนี่ยซ้อพังเสียหายทั้งสองฝั่ง
คาดว่าสะพานเบลลี่ชั่วคราวนี้
จะสามารถใช้ได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ
แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้าน
ใช้เส้นทางเลี่ยงบ้านโนนสะดาวและบ้านกลาง
ซึ่งอ้อมสักหน่อยระยะทางกว่า สองถึงสาม กิโลเมตร

ส่วนสถานการณ์น้ำนะครับในพื้นที่อำเภอพิมายครับ
ยังมีปริมาณน้ำเพิ่มสูงขึ้น
โดยน้ำในลำน้ำมูลครับเอ่อล้นเข้าท่วม
นาข้าวแล้วก็พื้นที่ทางการเกษตร
ท้ายเขื่อนพิมายเนี่ยรวมสามตำบล
ก็คือตะบนท่าหลวงรังกายใหญ่แล้วก็สำริด
ยังมีแนวโน้มว่าน้ำจะท่วมสูงขึ้นอีก
เนื่องจากเขื่อนพิมายเนี่ยเร่งผลักดันน้ำ
ภายในเขื่อนลงสู่ลำน้ำมูล
ต้องอธิบายแบบนี้ครับน้ำจากลำพระเพิงเนี่ยนะครับ
ไปทางไหนมันจะไปลงมาลงมาลงมา
โชคชัยไปพิมายแล้วจะไปลง ลำน้ำมูลนะครับ
ด้านพลตรีสวราชแสงผลท่านรองแม่ทัพภาคที่สอง
นำคณะลงพื้นที่อำเภอพิมายเมื่อช่วงเย็นวานนี้ครับ
มอบถุงยางชีพแก่ผู้ประสบภัยในหมู่บ้านวังกลุ่ม
ซึ่งมีพื้นที่อยู่ติดลำน้ำมูลและถูกน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตร
สถานการณ์อุทธกภัยในเขตเทศบาลนครนครราชศรีมา
ปริมาณน้ำขยายวงกว้างขึ้นเล็กน้อยครับ
ไหลเข้าท่วมเพียงชุมชนมิตรภาพซอยสี่ตำบลในเมืองเท่านั้น
โดยทั้งหมดนี้นะครับไม่ใช่น้ำที่ปล่อยจากอ่างเก็บน้ำนะครับ
มันเป็นน้ำที่เกิดจากฝนตกใต้พื้นที่เขื่อนนะฮะ
แล้วไหลหลากลงลำน้ำลำคลองสาขาแล้วก็สู่ลำตะคองครับ
แล้วก็เอ่อล้นเข้าท่วมชุมชน จะมีแนวโน้มนะครับที่ปริมาณน้ำเนี่ยจะลดลง
ถ้า ถ้าฝนไม่ตกซ้ำครับเบื้องต้นมีบ้านเรือนถูกน้ำท่วมขังกว่าแปดสิบหลัง
ขณะที่เทศบาลนครนครราชศรีมาประกาศเปลี่ยนสีธงแจ้งเตือน
สถานการณ์อุทกภัยนะครับเพิ่มระดับเตือนจากเดิมสีเขียวเป็นสีเหลือง
สีเหลืองแปลว่าอะไรสีเหลืองแปลว่าท่านยังต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ
นายวิเชียรจันทรโนไทยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเปิดเผยนะครับว่า
สถานการณ์อุทธกภัยในอำเภอปักทงชัยเริ่มจะคลี่คลายแล้วนะฮะ
คาดว่าอีกไม่กี่วันน่าจะเข้าสู่ภาวะปกติส่วนปริมาณน้ำที่มาจากเขื่อนลำพระเพลิง
จะมุ่งหน้าไปที่อำเภอโชคชัยและพี่มาอ่าวอย่างที่ผมบอกไป
ซึ่งพบว่าบางพื้นที่เนี่ยมีน้ำไหลเอ่อเข้าท่วมถนนและบ้านเรือนได้รับความเสียหายแล้วนะครับ
ขณะนี้มีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมรวม สิบเอ็ด อำเภอ ยี่สิบห้า ตำบล
และมีไร่นาได้รับความเสียหายไปกว่า ห้าหมื่น ไร่นะครับ
นายวิเชียนยังเปิดเผยด้วยว่าจะประชุมวางแผนแนวทางการระบายน้ำจากเขื่อนลำตะคองในเช้าวันนี้
หลังจากพบว่าน้ำเกินระดับกักเก็บจึงต้องเตรียมพร้อมรับมือพายุลูกใหม่นะครับ
ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงปริมาณน้ำในเขื่อนในภาคอีสานเน้นไปที่เขื่อนที่ตัวแดง
ตัวแดงคืออะไรตัวแดงคือน้ำเยอะเอาน้ำเกินก่อน
น้ำเกินที่มันไหลไหลพ้นสปิลเวย์ออกมาเนี่ยนะครับ
เขื่อนลำตะคองตอนนี้ณเมื่อวานนี้นะครับยี่สิบเอ็ดตุลาคมอยู่ที่ร้อยเจ็ดเปอร์เซ็นต์

เขื่อนลำตะคอง หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แล้วก็ในนครราชนครราชสีมาอีกเขื่อนหนึ่งเขื่อนมูลบน แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่ะ
ส่วนอุบลราชธานีเขื่อนสิรินธร แปดสิบเจ็ด อ่า
แล้วที่ชัยภูมิเขื่อนจุลาพร เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์
สิ่งที่ต้องระวังจากนี้คืออะไรครับ
ไอ้น้ำเต็มน้ำเต็มน้ำดีเนี่ยนะฮะมันจะดีต่อมันจะไม่แรง
แต่ถ้าปีนี้บริหารจัดการไม่ดีและปีหน้าสมมุติพายุมาหลายลูก
อะไรจะเกิดขึ้นครับท่วมครับ
บ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ท่านก็ต้องคอยระมัดระวังแล้วก็ฟังประกาศจากทางการด้วย
เพราะว่าเจ้าพระยาก็อาจจะมีเรื่องของน้ำเอ่อล้นได้นะคะ